สวัสดีปีใหม่ไทยๆนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์
วันนี้อูน่าอยากจะพาทุกคนไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อูน่าชอบมากที่สุด
วันนี้จะไปลอยกระทงนะคะ วันนี้น่าจะใส่ชุดไทย
แล้วก็จะไปนั่งเรือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลงเรื
ก็จะใส่ชุดไทยตื่นเต้นมากค่ะ
คุณน่ามาที่สนามบินดอนเมืองวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เราจะได้เจอ โรนัลดินโญ่
สวัสดีค่ะ ชื่อบรูน่าซิลวาค่ะ เป็นคนบราซิล
แล้วตอนนี้มาอยู่เมืองไทยมาหกปี
แล้วอะค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดบริษัทของตัวเอง

แล้วก็มีช่องใน YouTube ชื่อสาวบราซิลรักไทยค่ะ

เพราะว่า น่าไปอยู่ที่ไต้หวัน
เรารู้สึกแบบคิดถึงเมืองไทยเยอะ

ทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะแสดงความ
เรื่องธรรมะที่ ทำให้ แนวคิด เปลี่ยน ค่ะ ธรรมะ อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของคนที่แบบ ใจดี
แบบไม่รู้สึกว่าแบบ ปลอดภัยด้วย

แต่ว่ารู้สึกแบบ เอ่อ อยู่ที่นี่แล้ว

เราได้มีโอกาสในการทำงานเยอะมาก อืม

ถ้าตอนนั้นอยู่บราซิลคงไม่ได้มีโอกาส

ก็
โฆษณาค่ะ เยอะมาก เรื่อยมี โฆษณา ประมาณกี่ตัวคะคุณน่า
เยอะมากเลยอะ มากกว่าว่าห้า

คิดก่อนพูดหรือว่า ส่วนมากนะคะที่ ที่เห็น อ่า ค่ะ

แต่ความต่างประมาณนี้ค่ะที่สิ่งเป็น
เพื่อนเคยบอกว่าน่าเป็นผู้ฟังที่ดี
อันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆมันน่าอยากเป็นผู้ฟังที่ดี ค่ะ
อันนี้เป็นที่ที่ได้ยินนะคะ
อืมแล้วเพื่อนก็บอกด้วยคือเราก็อยากเป็นอย่างนี้ด้วย แล้วเพื่อนใช่

แบบ เพราะมันอยากจะเป็นผู้ฟังที่ดีจริงๆ อืม
โปรดติดตามตอนต่อไป